อุบัติเหตุซึ่งเราเคยได้เตือนคุณผู้ชมได้เคยบอกคุณผู้ชมว่าถ้าให้คนที่มีอายุหรือว่าคนสูงอายุขับรถเนี่ยการตัดสินใจจะช้ากว่าคนที่อายุน้อย
นะฮะอย่างเช่นคุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปีขับรถออกมาจากโชว์รูม
เขาต้องการจะเบรกแต่ดันไปเหยียบเป็นคันเร่งแทน

ตอนแรกคืออยากจะเบรก

ขณะที่คุณตาอายุเจ็ดสิบห้าปีครับขับรถเก๋งออกจากโชว์รูม
แล้วแซงรถตู้ที่ออกจากโชว์รูมด้วยเช่นเดียวกัน
จากนั้นเนี่ยพุ่งข้ามถนนไปชนแท่งเบรีเออร์ตรงเกาะกลางอย่างแรงครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าโชว์รูมโตโยต้าไทยธานีเขตเทศบาลนครอุดรธานี
คนขับคือนายสังเวียนมุกขุนทศอายุเจ็ดสิบห้าปีบาดเจ็บสาหัส
คนนั่งข้างภรรยาครับก็คือนางจันลุนมุกขุดทศอายุเจ็ดสิบห้าเหมือนกัน
นางสังเวียนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบสวนทราบว่าสองสามีภรรยานำรถไปตรวจเช็คสภาพที่โชว์รูมนี้
และคาดว่าขณะที่ขับออกจากโชว์รูมนายสังเวียนเนี่ยตั้งใจจะเหยียบเบรก
แต่พลาดดันไปเหยียบคันเร่งแทนรถก็เลยเร่งเครื่องเข้าไปพุ่งไปชนแท่งบารีเออร์
ที่เกาะกลางซึ่งเป็นคอนกรีตส่งผลให้ทั้งคู่นั้นบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางม้าลายค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะเกิดบนทางม้าลายเป็นวินาทีอุบัติเหตุบนถนนรามอินทรา
่งหน้ามีนบุรีช่วงไฟแดงหน้าโรงพยาบาลนพรัชราชธานีค่ะนี่

เขาก็เห็นแล้วไฟ แดงอะ อะ ก็เผื่อเขาไม่เห็นนี่ไง อะไรหรอ บอกแล้วเห็นไหม อุ้ยดีหลบทันนั่นน่ะ เฮ้ย ไปเลยไปเลย เออ
โถถุงนอนเนนเรามีกล้อง ไปเลย ตามตามพี่ตาม
ทำไงอะ เนี่ยค่ะ รถทุกคันเขาทำตามกฎจราจรคือหยุดให้คนเดินข้ามทางม้าลายนะ
ซึ่งทางมาลายมีไว้ให้คนข้าม ตามกฎจราจรนะใครสอบใบขับขี่ต้องรู้
ถ้าเจอทางมาลายแล้วคนข้ามให้หยุด แล้วตรงเนี้ยมันมีไฟเขียวไฟแดงให้คนข้ามด้วย
ถูกต้อง เป็นจังหวะที่ไฟแดงรถต้องหยุดและไฟเขียวคนข้ามพอดี
ทุกคนหยุดหมดแล้วคนเขาก็กำลังเดินข้ามกันอยู่แล้วจะมีจังหวะที่คนชะงักเห็นไหมคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหยียบเบรกดังเอี๊ยดรถกระบะเนี่ยคือพุ่งมา
แล้วก็เห็นว่าคนข้ามถึงได้หักหลบซ้ายไปเสยเข้ากับมอเตอร์ไซค์ที่จอดรอ
รอคนข้ามอยู่กระเด็นลอยแบบนั้นเลยนะคะ
แต่ที่น่าเกลียดที่สุดก็คือขับรถเร่งเครื่องหนีไปเลยนะคะ
หยุดลงมาดูเลยด้วยซ้ำค่ะ ผู้โพสต์ระบุข้อความเลยบอกว่าช่วยแชร์หน่อยนะคะ ครับ
ตามหาตัวเจ้าของรถกระบะคันนี้ชนแล้วหนีค่ะ
ยังไม่ได้รับการติดต่อใดใดเลยส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ที่โดนชน
คือพี่ชายเพื่อนหัวฟาดพื้นหมวกกันน็อกแตก
แกนแล้วเคราะห์ดีไม่เป็นอะไรมากแต่มีแผลถลอกตามร่างกาย
และรถจักรยานยนต์เสียหายหนักมากค่ะ
แจ้งความไว้แล้วที่โรงพักบางชันนะคะ
เพราะได้ภาพจากกล้องหน้ารถเห็นทะเบียนกระบะชัดเจนด้วย
ท้อถุงนหนูเจ็ดศูนย์เจ็ดหกพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พอเอาไปตรวจสอบอ้าวไม่พบในฐานข้อมูลอีก
เลยคิดว่าอาจจะเป็นทะเบียนปลอม
วานตำรวจช่วยตามตัวให้หน่อยนะ
นะฮะอ้าวไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชม
นี่เป็นรถบัสของทหารเบรกแตกครับ
แล้วก็ไปชนอัดกับต้นไม้ในค่ายนวมินทราชินีครับ
ทำให้ทหารเกณฑ์ที่ฝึกใหม่ได้รับบาดเจ็บไปกว่าหกสิบคน
จำนวนนี้สาหัสสามคนนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าทหารใหม่ที่ได้บาดเจ็บนั้น
เป็นทหารสังกัดกองพันธหารปืนใหญ่
กำลังเดินทางกลับไปที่พัก
หลังจากไปร่วมการแข่งขันฟุตบอล

เพราะว่ารถบัสที่ไปรับนั้นไปประสบเหตุเบรกแตกซะก่อน
นะฮะแล้วก็ไปชนต้นไม้แบบนี้นะครับ